ครับในวันนี้พรรคพลังประชารัฐ นะครับได้เชิญและได้รับเกียรติจากพรรคการเมืองครับที่เรามีเจตนารมณ์ร่วมกันในการที่จะทำงานให้ประเทศชาตินะครับให้ เกิดการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะเดินหน้าไปนะครับ
ก่อนอื่นผมขอเรียนนะครับ วันนี้ท่านที่กรุณาให้เกียรติมาประกอบด้วย
ท่านทวีศักดิ์ณตะกั่วทุ่งนะครับท่านเลขาธิการพรรครวมพลังประชาชาติไทยนะครับท่านสุวัฒน์ลิปตาพัลลภ ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนานะครับท่านชัชวาลคงอุดมหัวหน้าพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับ ท่านดำรงพิเดชหัวหน้าพรรครักผืนป่าไทยนะครับ ท่านไพบูลย์นิติตะวันหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปครับนะครับวันนี้ พวกเรา
มาพร้อมกันก่อนอื่นนะครับผมขอเรียนเพื่อให้เกิดความชัดเจน
ก่อนเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เรานัดพบปะกันนะครับ
ในฐานะที่เรามีเจตนารมณ์ร่วมกันนะฮะก็มีข่าวออกไปว่า
วันนี้พรรคพลังประชารัฐ เชิญท่านทั้งหลายมาจะจัดตั้ง
รัฐบาลเลยหรือ ไม่รอพรรคอื่นหรือนะครับ ก็เรียนว่า
อันนั้นไม่ใช่ความตั้งใจในวันนี้นะครับ ความตั้งใจในวันนี้เนี่ย
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พรรคพลังประชารัฐนะครับ ได้เชิญ
พรรคที่มีเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับ มาพูดคุยมาแสดงเจตนารมณ์นั้น
ก่อนหน้านี้เราก็ได้มีโอกาสพบปะ กับพรรคการเมืองอื่น
ดังที่ท่านได้ทราบไปแล้วนะครับเอ่อวันนี้ก็ถือโอกาสเชิญเอ่อ
พรรคการเมืองที่ท่านมาร่วมกับเรา พบปะในวันนี้นะครับ
เนื่องจากเวลาก็เหลือไม่มากพรุ่งนี้ก็สภาแล้วนะครับ
ก็เหลือวันนี้ก็เลยเอ่อ เชิญท่านทุกท่านมาพร้อมกันนะครับ
อันนี้ก็เรียนเพื่อให้เกิดความชัดเจน นะครับ
ในความวันนี้เป็นเช่นนั้นนะครับ เราได้เดินสายพบปะกับเอ่อ
พรรคที่ร่วมเจตนารมณ์มาแล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ
ก็เชื่อว่าก็จะค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่การที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
อะไรเช่นนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่เจตนารมณ์นะครับ
ความตั้งใจเรายังเหมือนเดิมนะครับที่คือมุ่งไปสู่การตั้งรัฐบาลที่มีเสถียรภาพ
สามารถทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนได้นะครับ
วันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น เราได้หารือกันนะครับ
เริ่มตั้งแต่แนวทางการร่วมงาน นะครับ
ซึ่งเราเห็นพ้องต้องกันว่าเรา พูดคุยในเชิงนโยบาย นะครับ
แต่ละพรรคมีนโยบายที่ได้นำเสนอกับพี่น้องประชาชนไว้ เรามาทำงานร่วมกัน
เราก็คงต้องมาหารือกันให้ชัดเจนว่านะครับ
ในเชิงนโยบายเราจะร่วมกันขับเคลื่อนอย่างไร แล้วเมื่อ พูดกันเรื่องนโยบายแล้วนะครับ
ก็จะนำไปสู่การจัดสรรโครงสร้างบุคลากรนะครับ
ว่าเราจะเดินหน้าไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลไม่เพียงแต่กลุ่มเราวันนี้นะครับ
ที่ตามที่ได้เป็นข่าวไปแล้วนะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ
นี่ก็เป็นเอ่อที่มาของงานวันนี้นะครับ ก็อยากจะให้เอ่อ
ท่านสื่อมวลชนได้ มีโอกาสซักถามแล้วก็อยากจะเรียนเชิญนะครับ
ทุกท่านในที่นี้ได้กรุณาให้ให้ข้อมูลด้วยนะครับ
เชิญนะครับ มีไหมครับ เชิญเลยนะครับ หรือหรือท่านจะให้พูดเลยแล้วกันนะครับ
แล้วเดี๋ยวท่านมีคำถามก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ที่จริงก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเกริ่น มากนักนะครับ
ก็นอกจากพรรครปช ของเรารวมพลังประชาชาติไทย
ก็ผมเข้าใจว่าเป็นที่ทราบกันอยู่ ในทางสาธารณะมาพอสมควรแล้ว
ว่าในแง่ของตัวบุคคล ที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลต่อไป
พรรคเราได้แสดงท่าทีได้พูดชัดมาค่อนข้างนานแล้ว
ว่าเราจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรี
อันนี้คงไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร นอกนั้นก็อย่างที่ท่านอุตมะท่านได้กล่าวนะครับ
ว่า พบปะพูดจาแล้วก็ ในเรื่องของนโยบายของแต่ละพรรคเนี่ย
ที่จะเอามาผสมผสานกัน ในการตั้งรัฐบาลร่วมกัน
ก็ยังดังเป็นที่ทราบว่าทุกพรรคก็มีนโยบายที่เราได้ บอกกล่าว
เราได้ประกาศเราได้ขายไว้กับประชาชน
ดังนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องเอามาพยายามผสมผสานกันนะครับ
ปัญหาเฉพาะหน้าที่สุดนโยบายเฉพาะหน้าพื้นฐานที่สุด
สำหรับพรรครปช ของเราก็คือ เรื่องการแก้ปัญหาเศรษฐกิจชาวบ้าน
ผมเข้าใจว่าทุกพรรคได้สัมผัส ปัญหาเศรษฐกิจชาวบ้านมาพร้อมๆกันใน
ฤดูการหาเสียงที่ผ่านมานี้ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นเรื่องที่ผมถือว่าเป็นนโยบายเฉพาะหน้า
ส่วนนโยบายหลักๆเรื่องอื่นนั้นก็คงค่อยๆคุยรายละเอียดกันนะครับขอบคุณมากครับ ครับ ในนามของพรรคชาติพัฒนานะครับผมต้องขอขอบคุณท่านอุตมะนะครับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐที่ได้ให้เกียรติเชิญพรรคชาติพัฒนานะครับในการที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ
ผมก็อยากจะเรียนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับว่าเราได้มีการเลือกตั้งกันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับมาวัน
ตอนนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนนะครับ ก็ สอบถามมีความกังวลเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล
รวมทั้งต่างประเทศนักลงทุน
ก็มองว่าเมื่อเรามีการเลือกตั้งแล้ว ถ้าเราสามารถจัดรัฐบาลได้
ก็เหมือนกับเหตุการณ์ต่างๆของบ้านเมืองก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ
เราจะได้ทำงานกันในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับขณะนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนในชนบท
เกษตรกรหรือว่าเศรษฐกิจรากหญ้าเนี่ย
กำลังต้องการนะครับมาตรการหรือนโยบายอย่างเร่งด่วน
จากรัฐบาลใหม่ ในการที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหา
แล้วก็นักลงทุน ตลาดหุ้น การท่องเที่ยว การส่งออกต่างๆ
เขาก็ต้องการเห็นนโยบายที่ชัดเจนจากรัฐบาลใหม่จากนายกรัฐมนตรีท่านใหม่
แล้ววันนี้นะครับสงครามการค้า ที่กำลังจะเป็นปัญหากับเศรษฐกิจโลก
ที่จะต้องมีผลกระทบต่อประเทศไทยเนี่ย
ผมคิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องมีมาตรการจากรัฐบาลใหม่
ในการที่จะเข้ามากรอบกู้เศรษฐกิจ
ฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น
ที่จะต้องมีความร่วมมือกัน ในระหว่างพรรคการเมือง
เพื่อให้มีการจัดตั้งรัฐบาลได้
แต่ก็อย่างที่ทุกท่านได้ทราบนะครับว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้
เราก็ต้องยอมรับเสียงของพี่น้องประชาชน
ก็คงจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เรามีสภาที่มีพรรคการเมืองหลากหลาย
ตั้งแต่หนึ่งเสียงจนกระทั่งมากกว่าร้อยเสียง
เกือบสามสิบพรรค เป็นความหลากหลาย
ในระบอบประชาธิปไตยที่เป็นคำตอบจากพี่น้องประชาชน
ฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ในการที่จะรวบรวมการจัดตั้งรัฐบาล
แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาล
ที่เราก็ต้องยอมรับกันว่านอกจากเราจะมีพรรคการเมืองเยอะแล้ว
จุดยืนทางการเมืองของแต่ละพรรคที่เป็นอุดมการณ์ของแต่ละพรรคนั้น
ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความไม่ง่ายนัก
ในการที่จะจัดรัฐบาลที่มีเสถียรภาพด้วย
ฉะนั้นเนี่ยจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
ผมคิดว่าก็ในฐานะที่พรรคชาติพัฒนาก็เป็นพรรคการเมืองที่มีอายุมา ยี่สิบ กว่าปี
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น
ที่ในฐานะเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับเลือกตั้งจะต้องเข้ามาช่วยกันสนับสนุน

แล้วก็ได้เห็นความตั้งใจของพรรคพลังประชารัฐ
ที่ได้เชื้อเชิญพรรคการเมืองใหญ่ๆ
เพื่อให้ได้เสียงมากเพียงพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้
ฉะนั้นก็เลยได้มาร่วมแถลงข่าววันนี้
ในการตอบรับคำเชิญนะครับของพรรคพลังประชารัฐ
ซึ่งก่อนที่จะตอบรับคำเชิญกันนั้น
ก็ได้มีการหารือแล้วก็ได้ฝากกับท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ไว้ด้วยว่า พรรคชาติพัฒนาเองก็มี
นโยบายในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่สำคัญ
ตอนที่เราได้บอกกับพี่น้องประชาชนไว้ในช่วงเลือกตั้งนะครับ

ก้าวหน้าก้าวไกลไทยไร้ปัญหาก็มีอยู่เก้าประการ
นะครับก็เป็นนโยบายทางด้านการศึกษา
นโยบายด้านสังคม นโยบายด้านเศรษฐกิจรากหญ้า
นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน
นโยบายด้านพลังงานอุตสาหกรรมสิ่งแวดล้อม
แล้วก็นโยบายขับเคลื่อนการท่องเที่ยว

นโยบายกระจายอำนาจและนโยบายเรื่องการกีฬา
ซึ่งก็ได้หาลือกันแล้วว่าอยากจะฝากให้ทางพรรคพลังประชารัฐ
ได้พิจารณานโยบายต่างๆ
ซึ่งเรามีความเชื่อมั่นว่าเป็นนโยบายที่ดี
แล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้ว

ของการประกอบกันขึ้นเป็นนโยบายรัฐบาลต่อไป
ส่วนในเรื่องภารกิจงานต่างที่จะมีการมอบหมายกัน
ก็อย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐได้ได้เรียนเอาไว้นะครับว่า

แต่ว่ามติภักดิ์อย่างเป็นทางการวันนี้ตอนบ่ายสองโมงตรงนะครับ
ทางพรรคพัฒนาโดยท่านหัวหน้าพรรคนะครับคุณเทวัญ ลิปตพัลลภ
กับผู้ที่ได้รับมอบหมายนะครับ
ก็จะได้มีการประชุมเพื่อมีมติอย่างเป็นทางการตอนบ่ายสองโมง
แล้วก็จะได้ส่งมติอย่างเป็นทางการของพรรคชาติพัฒนา
ไปยังท่านหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อไป

สวัสดีครับท่านผู้
ครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากทางพรรคพลังประชารัฐ
ให้มาร่วมกันแถลงข่าวในการที่เราจะร่วมกัน ทำงานให้กับประเทศชาติ

มีความตั้งใจอยากให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้
เพราะฉะนั้นอะไรที่ประเทศชาติเดินหน้าได้แล้ว

สิ่งที่ผมอยากจะเข้าไปครั้งแรกนี่ก็คิดว่าจะต้องขอทางพลังประชารัฐคือ
เรื่องยาเสพติดซึ่งผม ผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นอันตรายกับประเทศชาติ
กับ เด็กรุ่นหลังอย่างมากๆนะครับ
ทางบ้านผมนี่ก็ได้ทำมานาน
กระทั่งตอนนี้เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ
ก็ยืนยันได้ครับว่าไม่มี
เพราะฉะนั้นจะใช้ประสบการณ์ตรงนี้ครับ
แนะนำหรือว่าเสนอแนะให้ทาง พรรคร่วมรัฐบาลเราเอาไปใช้นะครับ
ก็คงจะของ่ายแค่นี้ครับ

ผมคิดว่าท่านก็รู้อยู่แล้วว่าผมมีจุดมุ่งมั่นมีปณิธานยังไงนะครับ
ก็ขอขอบพระคุณครับที่พวกเรา มาช่วยกัน ทำข่าวในการที่พวกเรา มาร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ

ผมในนามของหัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูป ก็ในวันนี้ก็ได้รับ เชิญจากทางท่านหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐให้มาร่วมในการที่หารือเกี่ยวกับนโยบายแล้วก็แถลงจุดยืน
ต่อการจัดตั้งรัฐบาล ผมต้องขออนุญาตเรียนนะว่า
เรื่องของพรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลนั้น
ผมได้เป็นกำลังใจให้มาโดยตลอด เพราะโดยเหตุที่
รัฐบาลจะต้องเกิดขึ้น และโดยเฉพาะผมได้อ่า
มีจุดยืนแล้วก็เป็นนโยบายของพรรค
เป็นมติของที่ประชุมของพรรคว่าต้องการที่จะสนับสนุน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ด้วยเหตุที่ท่านมีความเหมาะสม ทุกประการ
ในช่วงเปลี่ยนผ่านในระยะนี้นะฮะ ซึ่งจุดยืนนั้นเป็นมติของพรรคด้วย
แล้วก็ส่วน เมื่อพรรคพลังประชารัฐ
มีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดต
ที่จะนำเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ดังนั้นพรรคประชาชนปฏิรูป
พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่นะฮะอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆ
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือนโยบายที่นำเสนอไปนั้น
ก็คงจะสอดรับกับพรรคพลังประชารัฐอยู่แล้ว
เพราะว่านโยบายในข้อบังคับที่เขียนของพรรคประชาชนปฏิรูปนั้น
และนอกจากนั้นเราก็มีนโยบายซึ่งเชื่อว่าทางพรรคพลังประชารัฐในฐานะแกนนำก็คงจะต้องนำไปแน่นอนก็คือใช้ นำคุณธรรมนำการเมืองนะฮะ รวมทั้งอาจจะเป็นเรื่องของการน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้า
มาปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนให้กับประชาชนด้วย
เชื่อว่าความทุกข์ร้อนนั้นเป็นหัวใจหลักของ การจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
ความทุกข์ร้อนของประชาชนเป็นเรื่องที่เราจะต้องเร่งแก้ไขบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชน
ดังนั้นการที่พรรคพลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งก็จะเป็นรูปธรรมขึ้นในวันพรุ่งนี้ที่มีการประชุมเพื่อที่จะโหวตเลือกท่านนายกรัฐมนตรีนั้น
เราจึงเห็นว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่ง เราสนับสนุนตั้งแต่ต้นก็คงจะเป็น ชื่อหนึ่งที่จะเสนอในที่ประชุมแห่งรัฐสภา
พรรคประชาชนปฏิรูปก็จะสนับสนุน ให้ความเห็นชอบ
และเชื่อมั่นว่ารัฐบาล พลเอกประยุทธ์ ที่จะจัดตั้งขึ้นนั้น
จะนำพาประเทศบริหารงานของประเทศนั้นให้มีความมั่นคงสงบและราบรื่นไปได้ตลอด
ผมมั่นใจครับ นอกเรื่องนิดนึงก็คือครบสี่ปีแน่นะฮะ
ดังนั้นก็เชื่อว่า ระยะเวลา สี่ ปีข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่แก้ไขปัญหาความทุกข์ร้อนของประชาชนได้อย่างแน่นอน
ในฐานะเป็นพรรคประชาชนปฏิรูปก็จึงยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในวันนี้
ก็ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนทุกท่านครับ
ครับ สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะ
ผมขอขอบคุณท่านหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและทีมงานของพลังประชารัฐที่ได้เชิญมาในวันนี้
จริงพรรคของผมเนี่ยไม่เหมือนพรรคอื่นพรรคอื่นเขามีนโยบายกันเป็นสิบๆอย่างหมุนไปได้หมด
ของผมเนี่ยมันหมุนไม่ได้เป็นเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ เป็นเรื่องอยู่กับความจริง
จริงพรรคเพื่อไทยผมก็รู้จักประชารัฐก็รู้จักทุกพรรคก็เชิญมา
ประชารัฐเนี่ยก็บอกให้หามาช่วยกันทำงาน มาช่วยนะไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีมาช่วยกันทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อม
ซึ่งก็เป็นตรงนโยบายของพรรค เรื่องทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ย
มันจะออกนอกลู่นอกทางไม่ได้ ในโลกนี้ประเทศใดก็แล้วแต่ที่มีสภาพสิ่งแวดล้อม
เลวทรามต่างๆประเทศไปไม่รอด เพราะฉะนั้นทุกประเทศในโลกนี้ต้องให้ความสำคัญ
เรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องสารพิษเรื่องโลกร้อน โดยเฉพาะเรื่องไฟป่า
ที่เป็นปัญหาที่จะต้องแก้อย่างใหญ่หลวงของประเทศ ทั้งไฟนอกประเทศ ไฟในประเทศ
คือเรื่องนี้สำคัญมากนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาปีที่แล้วเนี่ย
เป็นบทเรียนอย่างดีสำหรับทุกรัฐบาล ใครเข้ามาก็ต้องเอาเรื่องนี้ไว้ก่อน
เพราะเป็นเรื่องของชีวิตประชาชน สองสารเคมี อันนี้สำคัญยิ่ง
คือผมเนี่ยขอร้องให้รัฐบาลใครเป็นรัฐบาลอย่างประชารัฐเนี่ย
เอาแต่ฐาน ร่องซะปลูก สารพิษสารอินทรีย์นำร่อง
อย่าเพิ่งไปเอกชนภาคเอกชนน่าลำบาก ถุง
คือเนี้ยมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี บังคับ ชนขอร้องนู่นขอร้องเนี่ยมันลำบาก
นะหิ้วถุงหิ้วถึงเอาราชการทั่วประเทศวันนี้
โรงเลี้ยงเด็กโรงอะไรต่างๆโรงโรงโรงเรียน
ห้ามนำถุงพลาสติกห้ามนำโฟม เข้าใช้ประโยชน์อย่าง
นี้เป็นการที่ว่าเซฟชีวิตประชาชน
ผมมองชีวิตประชาชนมีค่ามากกว่าเงินตราของประเทศ
เพราะฉะนั้นพรรคผมเป็นพรรคเล็กๆเสียงดังน้อยสองเสียง
แต่ก็พยายามที่จะทำเรื่องนี้แล้วก็ทางรัฐบาลเอง
ก็มีนโยบายเรื่องนี้อยู่แล้ว เราก็พร้อมที่จะเข้าไปทำงาน
เรื่องนี้ขอขอบคุณครับ
เชิญนะครับท่านสื่อมวลชน มีคำถามไหมครับเชิญนะครับ
พรรคอีกกลุ่มหนึ่งมาพบกันนะครับ เอ่อ เราได้ไปพบทางพรรคประชาธิปัตย์
ภูมิใจไทยนะครับชาติไทยพัฒนามาแล้วนะครับ
ผมถือว่าพวกเราทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับสามพรรคนั้นด้วยเนี่ยเอ่อ
ก็มีเจตนารมณ์นะอย่างน้อยมีแนวความคิดที่จะมาร่วมมือกัน
เพราะฉะนั้นวันนี้คงไม่พูดว่ามาปิดดีลอะไรทั้งนั้นนะครับ
วันนี้เรามาแสดงตัวแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับ
ก็อันนี้นะครับอย่างที่เรียนว่า เราได้ไปหารือแล้วนะครับ
แนวทางหารือเหมือนวันนี้เลยเราพูดถึงนโยบาย
พูดถึงแนวทางที่จะร่วมมือกัน แล้วก็รายละเอียดก็จะตามมานะครับ
ในส่วนของแต่ละพรรคที่ ยังมีขั้นตอนที่ต้องดำเนินการเนี่ย
เราก็ต้องให้เกียรติกันนะครับให้ท่านดำเนินการให้เสร็จก่อนนะครับ
ครับเราก็ยังมุ่งมั่นเช่นนั้นเหมือนเดิมนะครับ
อย่างที่ผมเรียนตอนต้นว่าเรามุ่งมั่นตั้งเป้าที่จะจัดตั้งรัฐบาล
ให้ได้มีเสถียรภาพ ก็เพราะว่าเราจะได้มีโอกาสทำงานให้พี่น้องประชาชนนะครับ
ซึ่งรอคอยอยู่ การที่รัฐบาลมีความเข้มแข็งมีเสถียรภาพ
ก็จะทำงานให้พี่น้องประชาชนได้นะครับ

เพราะว่าผมคิดว่าเรามาร่วมกันแล้วเนี่ยอย่างที่ได้ฟังทุกท่านพูดไปแล้วนะครับ
เรามาด้วยความตั้งใจ ที่จะทำงานให้ประเทศชาติ
เพราะถ้าเอาตรงนั้นเป็นหลักแล้วเนี่ยผมคิดว่า ในเรื่องของการจัดสรรกำลังนะครับ
ทั้งหลายเนี่ยพูดกันได้นะครับเป็นเป็นปกติของทางการเมืองอยู่แล้วล่ะ
แต่ผมเชื่อว่าเราจะนะครับลงตัวได้
เดี๋ยวให้เขา ทางพรรคทั้งสองเข้าใจว่ายังมีการดำเนินการอยู่นะครับ
ก็ให้เขาดำเนินการให้เสร็จอย่าเพิ่งไปพูดเผื่อเขานะครับ
ก็ก็แล้วแต่ทางนู้นนะครับก็คงเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
ให้เกียรติเขาทำงานนิดหนึ่งนะครับ